สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีครับ

คุณอรัชพรถามเรื่องของความหนาวเย็น

ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
ลมหนาวอากาศหนาวยังคงมีโอกาสมาเยือนเมืองของเราอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
แต่ว่าตอนนี้มีหนึ่งอย่างที่อาจจะต้องเฝ้าจับตาเป็นพิเศษ
ก็คือเรื่องของสถานการณ์ฝนซึ่งไม่ใช่ฝนที่ตกทางใต้
แต่ฝนที่จะตกในครั้งนี้คาดการณ์ว่าจะตกในหลายพื้นที่
ในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
เริ่มต้นภาพนี้ครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆ
สังเกตว่าตอนนี้เองในเมืองไทยของเรากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตาเลยทีเดียวนะครับ
เมฆบางตาแบบนี้จึงทำให้ช่วงกลางวันนั้นแดดอาจจะร้อนเป็นพิเศษ
กลุ่มเมฆกลุ่มหนึ่งที่น่าจับตามองก็คือกลุ่มเมฆที่เกาะตัวในบริเวณทะเลจีนใต้
นอกจากฝั่งของประเทศเวียดนาม
กลุ่มเมฆกลุ่มนี้เองตอนนี้กำลังพัฒนากลายเป็นกลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะมีหนึ่งปัจจัยครับเข้ามาเหนี่ยวนำให้กลุ่มเมฆกลุ่มนี้เข้ามามีบทบาทต่อสภาพอากาศในเมืองของเรานะครับ
ราฟิกนี้เป็นกราฟิกแสดงการเคลื่อนที่ของกระแสลมนะครับ
ลูกศรคือทิศทางลมส่วนสีต่างก็คือความแรงของลมนะครับ
สีเหลืองคือเบานะครับส่วนสีส้มคือแรงหน่อย
หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับคาดการณ์ว่าสีส้มจะสังเกตว่ามีการแผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตามแนวชายฝั่งเวียดนามมากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งก็จะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่จะเหนี่ยวนำเอากลุ่มฝนกลุ่มความชื้นต่างๆในบริเวณแถวๆเวียดนามเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราได้ด้วย
และนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือกระแสลมนี้เองก็จะถือว่าเป็นตัวการสำคัญในการเหนี่ยวนำเอามวลอากาศเย็น
ซึ่งถือว่าเป็นตัวการที่หอบเอาลมหนาวมาเยือนเมืองของเราให้มีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
นี่คือการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปจะพบว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับมวลอากาศเย็นได้มีการแผ่ลงมาปกคลุมเมืองไทยของเรา
ส่วนตอนนี้จุดที่มีอากาศหนาวๆจริงๆเนี่ยนะครับคือบริเวณพื้นที่สีน้ำเงินคือตัวเลข หนึ่งพันยี่สิบ ยังคงอยู่เหนือเมืองไทยของเรานะครับ
การว่าในช่วงวันจันทร์วันอังคารจะมีการแผลลงมาปกคลุมในบริเวณถึงตอนกลางเวียดนาม
แต่น่าเสียดายนะครับการแผลลงมาในครั้งนี้มีการแผลลงมาในลักษณะของลิ่มจึงไม่สามารถที่จะเข้ามาในเมืองไทยของเราได้มากนัก
แต่ก็จะถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้พื้นที่ภาคอีสานบริเวณทางตอนบนได้เจอกับอากาศเย็นๆต่อเนื่องนะครับ
อย่างที่บอกแล้วครับว่าทั้งกระแสลมที่จะแรงขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะถือว่าเป็นตัวการสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่จะทำให้มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
นี่คือกราฟิกคำนวณลักษณะการตกของฝนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
นี่คือช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้จะสังเกตว่าจะเริ่มมีกลุ่มฝนจากบริเวณทะเลจีนใต้นอกชายฝั่งเวียดนามค่อยๆเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออก
ขออภัยนะครับทางทิศตะวันตกนะครับเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
หลังจากนั้นคำนวณต่อไปนะครับก็จะเริ่มเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับเป็นแนวยาวแบบนี้
และที่สำคัญครับบางจุดอาจจะมีฝนตกหนักด้วยนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ส่วนแนวฝนที่มีลักษณะเป็นเฉียงแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เข้ามามีบทบาท
กลุ่มฝนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากเรื่องของคลื่นกระแสลม
ฝ่ายตะวันตกก็คือสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีการแผลลงมาปกคลุม
ในบริเวณประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งคลื่นกระแสลมดังกล่าวก็จะมีบทบาทในการดูดเอาความชื้น
ขึ้นบนท้องฟ้าก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ดังนั้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่ามีทั้งความชื้นที่ค่อนข้างเยอะ
พอเจอกับคลื่นกระแสลมดังกล่าวมีโอกาสที่จะกลายเป็นฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในพื้นที่ได้นะครับ
นี่คือการคาดการณ์จากปัจจัยล่าสุดณขณะนี้ดังนั้นต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ
เรามาดูเรื่องของอุณหภูมิกันบ้างครับ
ฝนที่ตกลงมาก็จะทำให้อากาศนั้นเย็นลง
ที่สำคัญกลุ่มก้อนเมฆที่มากขึ้นในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ก็จะทำให้อุณหภูมิในตอนกลางวันนั้นค่อยลดลงนะครับ
ส่วนวันนี้ท้องฟ้ายังคงเปิดท้องฟ้ายังคงมีบทบาทสำคัญ
การเพิ่มอุณหภูมิความร้อนในตอนกลางวัน

เช้าวันนี้ภาพรวมแล้วยังคงเป็นสีเขียว
ก็คือมีอากาศเย็นสบายต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ
ขออภัยนะครับ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ส่วนสูงสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส

พื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
ยังคงอยู่นอกประเทศสักส่วนใหญ่นะครับ
จะมีแตะมาบ้างแถวบริเวณภาคอีสานตอนบน
แล้วก็พื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก

พบว่าอุณหภูมิในตอนกลางวันค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต
แถวลบบุรีนครปฐมกรุงเทพมหานคร

ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งพกร่มด้วย

เพราะความชื้นเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะนะครับ

ในช่วงเช้าอาจจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียต
ส่วนตอนบนภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน
ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าครับ
คำนวณต่อไปนะครับในช่วงวันศุกร์ครับ
จะพบว่าพื้นที่สีน้ำเงินเริ่มกลับเข้ามาอีกแล้วนะครับ
คาดการณ์ว่าจะค่อยแผลลงมาอีกครั้งหนึ่ง
ในช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์
นั่นก็หมายความว่าหลังสุดสัปดาห์นี้
เรามีโอกาสได้เจอกับอากาศเย็นอีกรอบหนึ่ง
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปต้องระวังนะครับ
เรื่องของฝนเรื่องของอุณหภูมิที่จะสูงขึ้น

วันพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะมีกลุ่มฝน
กลุ่มหนึ่งค่อยเคลื่อนที่เข้ามา

โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
กลุ่มใหญ่หน่อยก็จะเป็นกลุ่มฝนที่จะเข้ามาในช่วงวันศุกร์
ก็จะมาปกกลุ่มแถวบริเวณจังหวัดสุราธานีสงขลาปัตตานีนะครับ

แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มแรงขึ้นนะครับ

ใครที่จะเดินเรือหรือว่าไปท่องเที่ยว
ควรจะต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ

ทั้งหมดของการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ยังไงหลังจากนี้เป็นต้นไปใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวก็คงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศ
แล้วก็ติดตามประกาศต่างจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ